ทึบแปลว่า ห้ามแซงรถกระบะจะแซงเส้นทึบ ห้ามแซง
แล้วจังหวะที่เขาจะแซงเนี่ยพื้นที่ที่จะแซงเนี่ย
เป็นทางขึ้นเขาด้วยเส้นทึบด้วยซ้ายเป็นเหวขวาเป็นภูเขา
แซงแบบนี้คุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะว่าคลิปมันเกิดอะไรขึ้น
น ขึ้น
เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เองนะคะ
แล้วก็คุณเห็นไหมว่าเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
คือกำลังจะแซงเส้นทึบขึ้นไป ข้างหน้าโตโยต้า มาค่ะสะกิด มาพอดี
โตโยต้าไปชนเขาเอ้า ฉลับซ้ายรถคันที่ซวยคือรถอีกคันหนึ่งเห็นไหม โอ้ย

เกือบตกเหวอะคุณเคราะห์ดีมากที่ไปติดอยู่กับต้นไม้
ไปติดอยู่กับต้นไม้ก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ต้องไปเอาผ้าสามสีไปผูกขอบคุณต้นไม้ด้วยนะ
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านล่างเป็นอะไรรู้ไหมเป็นแม่น้ำคุณนึกสภาพนะถ้าเกิดว่ารถคันนั้นเนี่ยตกลงไปนี้ดูไม่จืดนะคะความเสียหายความสูญเสียอาจจะมากกว่านี้
ทีนี้คลิปนี้ถูกโพสต์โดยโพสต์โดยเพจเฮียขับรถ ข้อความแซงแซงสวย
เออจริงนะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาก
บางคนก็ไปต่อว่าต่อขานเจ้าของกล้องหน้ารถ
ที่กำลังจะแซงเส้นทึบแบบนี้นะ
บางคนก็บอกว่าเนี่ยแซงขึ้นไปแซงขึ้นไปทั้งสองแสง
แล้วอีกคนนึงก็ซวยไปเห็นไหม
รถเกือบตกเหวอะค่ะรถเกือบตกเหว
คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเยอะมาก
ส่วนเจ้าของคลิปหลังเกิดเหตุกลายเป็นประเด็นดราม่าในโพสต์

รถคันนั้นมันแซงมาไม่ดูเราไง
แต่ว่า โอ๊ยเราจะมีคนผิดไหมเนี่ย
มีกล้องหน้ารถอยู่เอาโทรศัพท์มา
มองสวยเหรอ
ดีนะที่กูคุมรถได้อยู่อะ

มันลงเหวไปเลยอะ อืม
นี่เป็นเสียงขณะที่หลังจากที่เกิดเหตุเสร็จแล้วนะคะ

คนโดยสารมาด้วยเป็นผู้หญิง

รถที่กำลังเกือบจะตกเหวนั่นแหละนี่นี่นี่ไง

เกิดขึ้นสักประมาณเจ็ดโมงของวันที่สองพฤษภาคม
ตำรวจด่านตรวจออบหลวงได้มีการแจ้งได้รับแจ้งจากประชาชนว่า
มีอุบัติเหตุทางรถยนต์บริเวณกิโลเมตรที่สิบสาม

ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
พบว่ารถสามคันที่ได้รับความเสียหาย

แล้วก็ไม่มีผู้บาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิต

บนภูเขานี่ยิ่งแบบยิ่งต้องระมัดระวังเลย

อย่าเพิ่งไปแซงกันบนเขาเนี่ยนะคะ